จำข่าวที่เราเล่าให้ฟังได้ไหมฮะคุณป้าคนหนึ่งไปงมกุ้งที่ฉะเชิงเทรา และเจอจระเข้มันงับเข่า นี่ฮะ ใช่ครับ เออนั่นคืออันเก่าเมื่อ สอง สาม วันที่ผ่านมานะฮะจับจระเข้ตัวที่น่าจะกัดคุณป้าได้ แล้วตัวนี้เล็กหน่อย จำได้สิแล้วตอนนั้นคืออยู่ในคลองอยู่ในคลองเล็กๆด้วยจับตัวจระเข้ได้แล้ว ใช่ เออ
อันนี้อาจจะเห็นในน้ำนะ

คุณ มันมาอาบแดดบนบกแบบนี้
นี่ไงที่ที่ฉันถามไงว่ามันจะมีตัวเดียวเหรอ

มีมากกว่าจริงนี่ไงก็จับภาพได้ไว้นะฮะ
คนถ่ายภาพได้บอกโอ้โหตอนเห็นนะตกใจเลย
ผมแจ้งเจ้าหน้าที่ผมกลัวผมกลับบ้านก่อนเลย
แล้วทีนี้เมื่อวานเนี่ยพอเจ้าหน้าที่ได้รับทราบนะ
ว่ามีจราเข้มันมานอนอาบแดด
ตามในภาพที่เป็นหลักฐานชัดเจน

ฝั่งแม่น้ำบางปะกงที่ตำบลสาวชะโงก
อำเภอบางคล้าฝั่งตรงข้ามวัดสมานรัตนาบราม
ชาวบ้านผ่านมาเจอถ่ายรูปนี้เอาไว้
เอามาโพสต์ลงในกลุ่มข่าวนี้ที่แปดริ้ว
ตัวที่จับไปเมื่อวานคือที่กัดคุณป้านะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่ประมงทราบเรื่องเอาล่ะพวกเรา
ไกรทองต้องไปปราบชาลวันกันหน่อยนะครับ
วางแผนในการจัดกำลังเฝ้าติดตามจราเข้ตัวนี้
ตัวใหญ่ตัวดำถมึนแบบนี้นะครับ
ก็นี่วางแผนกันไปดักรอตั้งแต่ห้าโมงเย็น
การทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบากนะฮะ

เวลามีเรือวิ่งผ่านจราเข้เอามุดน้ำหนีทันที
กระทั่งเวลามืดระดับน้ำขึ้นสูง

ให้มันสะท้อนดวงตาจอราเข้ให้มันสีแดงหน่อย
ปรากฏว่ามันลอยหัวขึ้นมาจริงคุณนี่
สะท้อนวิบวับวิบวับกับตาของมันเลย
มันลอยมาเหนือริมน้ำริมตลิ่งใกล้วัดสมาน
เป็นฝั่งตรงข้ามกับหมู่สี่ตำบลสาวชะโงกอำเภอบางคล้า
ที่เคยจับจอราเข้ได้เมื่อวันก่อนนะฮะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ประมงให้ผู้เชี่ยวชาญ
นำอุปกรณ์ที่เตรียมไว้มาจับตัวไว้ได้

คุณดูจังหวะจับตัวนะฮะ ไม่เล็กใครว่าเล็ก
โอ้โหนี่คุณผู้ชมฮะ
เหมือนในภาพถ่ายที่ชาวบ้านเขาถ่ายได้ไหม
ว่ามันมาอาบแดดอยู่เนี่ยใช่ตัวเดียวกันไหมคุณดู
ตัวที่จับได้นะฮะขอดูตัวที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้หน่อย
มันมาอาบแดดหน่อยนะเอามาเทียบกันสักนิดนึง
นี่ครับเขาบอกว่าตัวนี้นะใหญ่กว่าตัวที่กัดคุณป้า
งมกุ้งอีกนี่คุณตัวเดียวกันไหมอะ

ใหญ่กว่าตัวที่ไปกัดคุณป้างมกุ้งนะ
นี่ฮะความยาวประมาณสองเมตรกว่านะฮะ
แล้วก็นำตัวจอราเข้ตัวนี้ไปพักฟื้นไว้ก่อน
ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดที่จังหวัดสมุทรประการ
ไปอยู่กับเพื่อนตัวเดิมก่อนนะ ตัวนั้นก็ไปอยู่ที่นี่แหละ
แต่ตัวใหม่ก็ไปอยู่ที่นั่นเหมือนกัน
แล้วก็จะนำส่งต่อไปที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์ต่อไปนะครับ
ทีนี้รักษาการประมงจังหวัดฉะเชิงเซานะฮะ
ฝากถึงชาวบ้านที่ใช้ชีวิตริมแม่น้ำบางประกง
บอกว่าถ้าพบเจอจราเข้อีกให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะ
คูณสองแล้วนะในรอบ สองสาม วันเนี่ยนะ
พอฟังคำเตือนแบบนี้แล้วมันรู้สึกขนลุกเบายังไงก็ไม่รู้
อีกอะแล้วเมื่อไหร่จะหมดแล้วสักทีคุณ
นั่นสิขอบคุณพี่ชาวบ้านนะที่ถ่ายเอาไว้ได้นะ